ช่วงนี้นะคะได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่กันค่ะ

เมื่อวานนี้แอบถามหมอไก่ไปแล้วถ้าเกิดใครดูตลอดข่าวเมื่อวันเสาร์นะ
เราถามว่าวันนี้หมอไก่อาจจะมาพูดถึงเรื่องอะไร
หมอไก่บอกว่าวันนี้จะมาเช็คดวงให้กับราศีที่ดวงจะดีในพฤศจิกายน

ใช่ค่ะจะสิ้นปีแล้ว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีการมาเช็คดวงล่วงหน้ากันก่อน
แล้วว่าราศีไหนเนี่ยจะดวงดีกันบ้างนะคะ

นั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ

ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีเลย

จะมีโอกาสสมหวังในหลายๆเรื่อง ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ

พอเวลาเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย
หลายคนก็จะถามมาว่า

มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีหรือไม่ดี

ถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ

ในเรื่องของการโยกย้ายการย้ายตำแหน่งนะคะ

หรือว่าถ้าบางคนที่อาจจะเบื่องานเก่า

ส่วนถ้าสมมติว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะครับค่ะ

เขาเรียกว่าธุรกิจค่อนข้างที่จะมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ
เผลอจะมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการขยายกิจการอีกด้วย

ช่วงนี้อาจจะเหมือนกับว่ามีการวางแผนอะไรบางอย่าง
อาจจะเหมือนกับว่าขุดโปรเจกต์เก่าๆขึ้นมา

ถ้าเริ่มต้นในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่งานนั้นจะประสบความสำเร็จ อ๋อ

ถ้าคุณคิดจะทำอะไรช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี
ที่คุณจะลองทำหรือว่าได้ร่วมโปรเจกต์ใหม่อะไรต่าง

ราศีกันเป็นยังไงบ้าง

เรียกได้ว่าเป็นราศีที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลย

เพราะว่าดวงของชาวราศีกันเนี่ยมีความโดดเด่น

ราศีกันยังไงนะคะหมอไก่
คือดวงชะตาในช่วง เดือนพฤศจิกายนเนี่ยคือเขาเรียกว่ามีความแบบโดดเด่นอย่างมากเลย ค่ะ ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราจะเจาะในเรื่องของแบบหน้าที่การงาน
การงานเนี่ยคือมีโอกาสที่จะสมหวัง
ถ้าสมมติว่าทำงานไหนอยู่งานนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเลย
แต่เรื่องหนึ่งที่ชาวราศีกันเนี่ยจะต้องแบบยอมรับก่อนนะ

เหนื่อย เหนื่อยเพราะ ว่า เหนื่อย งาน เยอะ
ใช่งานเยอะนะคะแล้วก็จะมีแบบปัญหาจุกจุกจิกจิกอะนะคะ
ปัญหาจุกจิกแบบไม่ใช่ปัญหาใหญ่เหมือนกับแบบเป็นเป็นหลุมแบบที่เราแบบจะข้ามไปไม่ได้นะ
มีอะไรเล็กน้อยเข้ามาเป็นอุปสรรคบ้าง
ใช่ค่ะเหมือนกับเราเป็นสิวที่หลังแล้วเกาไม่ถึง

เออคือ มันมันจะทำให้รำคาญ คิดว่าเป็นอุปสรรคที่มา ทดสอบดีกว่า

ถ้าสมมุติว่าชาวราศีกันนะคะไม่ได้ท้อแล้วก็มุ่งหน้าทำงานต่อไป
ตั้งใจทำต่อไปเนี่ยก็มีโอกาสที่แบบจะไปได้ไกล อ๋อ
โอ้โหราศีกันนี่ดวงงานดีแล้วเรื่องเงินดี เรื่องเงินเรื่องเงินเรื่องเงิน

เงินทองนะคะเรียกได้ว่าไม่น่าเป็นห่วงเลย

ปล่อยเข้าไปได้เลยนะคะเพราะว่าชาวราศีกันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราศีที่สามารถหาเงินได้มาก

ฐานะทางการเงินจะมีความ มั่นคงเผลอๆจะได้ลาภด้วยซ้ำสุดยอด
ว่าไป นี่ราศีกันนี่ดวงดีมาแรงแซงโค้งเหมือนกันนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีในเดือนพฤศจิกายนก็คือ ชาว

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะต้องเท้าความนิดนึง

อ่าปัญหาในชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียว
นะคะแต่ว่าในช่วงนี้เริ่มแล้ว

เริ่มเห็นแสงแล้วนะคะ คือชีวิตเริ่มดีขึ้น แต่ว่าจะบอกว่าดีแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ก็ก็ยังนะคะ ยังยังแต่ว่ามันก็ดีกว่าช่วงก่อนอะพัก ก่อนนี่คือแบบว่าโอ้โหเจอปัญหาเจออุปสรรคเยอะแต่ตอนนี้อย่างน้อยเนี่ยก็เริ่มแบบว่าเริ่มประคองตัวไปได้ ค่ะ อืม ยัง ใช่ไหม ยัง อ๋อ ค่ะเรียกได้ว่าเริ่มลืมตาอ้าปากได้ ค่ะ อะ เออ อ่าถูกต้องค่ะ แม้ว่าจะยังไม่ได้ปังไม่ได้เปรี้ยงแบบเต็ม ที่แต่ว่าก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้นและจะ
อยดีต่อจากนี้ไปเรื่อย เออ ค่อยดี ถามเผื่อได้ไหมจะจะใช้เวลานานไหมที่จะไปดีแบบสุดๆสำหรับราศีมังกร

ต้องปีหน้านะ ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆเป็น

ทีละสเต็ปแต่ว่าต้องใจเย็นนะอย่าตัดเพาะกับชีวิตอย่าท้อกับชีวิต
เพราะว่าอาจจะมีจังหวะเวลาที่ดี
ในการที่ทำให้คุณมีประสบความสำเร็จได้ถ้าคุณอดทน
ส่วนราศีอื่นอยากแนะนำไหมคะหมอไก่ อ่านะคะ
ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะทำบุญเสริมดวงในเรื่องของการงานก่อน
ถ้าสมมติว่าการงานเนี่ยก็ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง
ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างที่เห็นได้ด้วยตานะคะ

ใช่ค่ะไฟฉายก็ได้หรือว่าเป็นแสงสว่างทางปัญญาก็ได้ ใช่ ค่ะ อ่าใช่เลยค่ะ โอ้ ก็ หนังสือ อืม ถูกต้อง อืมเอาล่ะวันนี้ครบรถเลยนะคะสำหรับสามราศีที่ดวงจะดีในเดือนพฤศ